เรื่องของแมวพักเอาไว้ก่อน

เรื่องของหมาหมาที่ว่าเนี่ยก็ขี้อ้อนจริง
แล้วหมาตัวนี้มันอ้อนยังไง
มันมีวิธีในการอ้อนเพื่ออะไร

น่าเอ็นดู
มากินอาหารที่ร้านลาบนะคะ น้องหมา

แล้วคืออาหารบนโต๊ะมันมีแต่แบบนี้
แล้วจะให้เขากินอะไรอะ เอาอะไรอะลูก

นี่ไงหยิบมา
ก็ได้

น้อง

น้องเล่นเอาคางมาเกยตรงขาเลยเหรอ

ทำยังไงถ้าเป็นคุณเจอแบบนี้
แล้วคุณดูอาหารบนโต๊ะนี่มีอะไรบ้าง

ดิฉันว่าถ้าได้ข้าวเหนียวแล้วเอาน้ำจิ้มไปด้วย
ผมคาดว่ามันได้ทั้งหมดทั้งมวลนี้มันต้องนอนอยู่ตรงนี้แน่

แต่ผมว่ามันคงจะได้รับอาหารจากลูกค้าแถวนี้จนคุ้นเคย
ฉันว่าบางอย่างอย่างเช่นพวกแบบคอหมูย่างหรืออะไรแบบนี้

กุ้งไข่

แต่เอาไปเล่นตอนสมัยเด็กเนี่ย
ผมเนี่ยนะตอนกินข้าวกลางวันที่โรงเรียน

เวลามันชอบมาขออาหารเพราะว่ามันชอบยกมือ
ยกมืออย่างนี้แล้วก็ตะกุยตะกุยขา

แต่ว่ามันเป็นความน่ารักความอ้อนความแสนรู้ของเจ้าสุนัขนั่นแหละ
ก็เลยเอามาให้คุณผู้ชมที่รักหมาดูกันหน่อยค่ะ